คุณผู้ชมคะถึงเวลาวิชาภาษาไทยกันหน่อย

คำว่าประวัติศาสตร์ถามคุณสองคนคำว่าศาสตร์เขียนยังไง?
สอสาราสละอาสอเสือต่อเต่ารอเรือกระ ใช่

เดี๋ยวจะให้ไปดูภาพป้ายของทางไปอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยที่สุโขทัย
เอาเขียนยังไงจับผิดกันหน่อยดูซิอะไรมันตกอะไรมันหายไป
มองเห็นไหมคุณสุภาษา สอเสือค่ะ
ตกสอเสือ ตรงคำว่าศาสตร์
ใช่ ตรงคำว่าศาสตร์เนี่ยสอเสือหายไปค่ะ
แล้วชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยอยากให้หน่วยงานไปแก้หน่อยได้ไหม
ดูสิ คือมันตกไปทั้งป้ายที่เป็นแนวตั้งป้ายที่เป็นแนวนอนเป็นสิบป้ายเลยนะ
เขาก็เลยสงสัยไงว่าเอ๊ะผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ก่อนที่จะทำป้ายนี้ออกมาตรวจสอบก่อนหรือเปล่า

มันบอกเส้นทางไปยังแหล่งมรดกโลก
ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของสุโขทัยด้วย ค่ะ

อันนี้ผิดดิฉันก็จะน้ำตาไหลเหมือนกันนะ

ช่วยตรวจสอบแล้วก็ช่วยแก้ไขให้ถูกต้องด้วย
อาจจะแบบไม่ได้ตรวจสอบแล้วบางทีมันตกหล่นไง